มาดูเรื่องราวนะคะเกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวช
มีผู้ใหญ่บ้านหายออกไปจากบ้านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
พอผ่านไปสองวันภรรยารีบไปแจ้งความเลย
เพราะว่าสงสัยว่าอาจจะเกิดการฆาตกรรมหรือเปล่า
ชิงทรัพย์หรือเปล่าเพราะว่าตอนสามีออกจากบ้านไป
พกเงินไปจำนวนหนึ่งนะคะแต่ว่าสรุปสุดท้ายแล้ว
เมื่อวานนี้นะคะผ่านไปเก้าวันไปเจอเป็นศพอยู่ในรถคันนี้
ตกลงไปที่บ่อน้ำข้างทาง
ตอนนี้ตำรวจกำลังดูอยู่นะคะว่าเกิดจากอุบัติเหตุ
ที่เป็นเหตุจากรถหรือคนหรือฆาตกรรม
เมื่อเช้าวันนี้นะคะตำรวจสพเดิมบางนางบัวสุพรรณบุรี
รับแจ้งจากชาวบ้านค่ะชาวบ้านไปบอกตำรวจว่า
ไปเจอรถเก๋งสีน้ำเงินตกอยู่ในคลองริม
ถนนสายปากน้ำสายเก่าตำบลปากน้ำอำเภอเดิมบางนางบวช
ตำรวจรีบเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยค่ะ
พบรถเก๋งคันนี้โผล่มาแต่ด้านท้ายเนี่ยนะคะ
ก็เลยต้องใช้รถยกของกู้ภัยลากขึ้นมา
พบว่าเป็นรถเก๋งซูซูกิสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียน
กไก่ททหารสองหนึ่งห้าศูนย์สุพรรณบุรี
ตรวจสอบภายในรถตรงที่นั่งคนขับ
ไปพบศพของนายอำนวยสัจจะเวทะอายุสี่สิบแปดปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลเขาพระอำเภอเดิมบางนางบวช
ที่หายตัวไปภรรยาไปแจ้งความนะคะว่าหายตัวไป
สภาพศพที่เจอบางส่วนเห็นถึงกระดูกแล้ว
ภายในรถพบโทรศัพท์มือถือตกอยู่
จึงได้ให้เจ้าหน้าที่วิทยาการเข้ามาตรวจสอบ
เพื่อพิสูจน์ต่อไปนะคะ ในขณะที่ไปเจอรถคันนี้
และทำการกู้ขึ้นมาจากคลองเนี่ยนางวาสนาสัจเวทพันรยา
ของนายอำนวยซึ่งก็คือคนที่เสียชีวิตอยู่ในรถ
และญาติคนอื่นรวมทั้งผู้นำชุมชนในพื้นที่
มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พอเจอว่าเป็นศพสามีตัวเองนะคะโอ้โหร้องไห้นะคะ
และญาติญาติก็ร้องไห้ แต่ว่าสุดท้ายอย่างไรก็ตาม
ก็ต้องยืนยันล่ะค่ะว่านี่คือสามีตัวเองที่หายไป

ฝ่ายพันรยานางวาสนาได้เข้าแจ้งความย้อนกลับไปแบบนี้นะคะ
แจ้งความที่สพเดิมบางนางบวช สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
สิ่งที่แจ้งความคือแจ้งว่านายอำนวย
ซึ่งผู้เป็นผู้เป็นสามีหายออกไปจากบ้านช่วงเย็น
วันที่ยี่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมามีเงินสด
รวมทั้งทรัพย์สินมีค่าจำนวนหนึ่งติดตัวไปด้วย
ทีนี้พันรยาเกรงว่าจะเกิดเหตุร้ายนะคะ
หรือไปเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้น
ก็เลยรีบเข้ามาแจ้งความเพราะหายออกไปสองวันและเป็นห่วง
จนกระทั่งสรุปสุดท้ายแล้วช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
วันที่หายไปไปเจอว่าสามีตัวเองรถตกคลองเสียชีวิต
ซึ่งตำรวจจะตรวจสอบอีกครั้งว่าเกิดจากอุบัติเหตุ
รถนี่มันเป็นเหตุถนนเป็นเหตุ
หรือสภาพร่างกายสุขภาพของคนขับเป็นเหตุ
หรือว่ามีเหตุฆาตกรรมแฝงอยู่ที่เกิดจากการชิงทรัพย์นะคะ
อันนี้รอตำรวจตรวจสอบต่อไปนะคะ